หลังจากที่ช่างได้ทำการขึ้นรูปใบดาบแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนของการนำมาแต่งใบดาบ
เป็นขั้นตอนของการทำให้ใบดาบมีความเรียบร้อยและมีความสวยงามมากขึ้น
โดยช่างจะทำการแต่งใบดาบในสองขั้นตอน เริ่มต้นด้วยขั้นตอนแรก
เป็นการใช้ตะใบเหล็กเพื่อแต่งให้บริเวณสันดาบมีลักษณะเป็นแบบรูปทรงจัว
และต่อจากนั้น ช่างจะทำการโศกดาบ
ด้วยการใช้เหล็กโศก เพื่อเป็นการแต่งใบดาบให้มีความคม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน